เอามาดูผู้จัดคนใหม่กันบ้างค่ะ
เป็นนางเอกแล้วนะคะงานเบื้องหลังก็ต้องทำได้ยุคนี้สมัยนี้นะคะ

กับการมาเป็นผู้จัดละครครั้งแรกให้กับช่องสีฟ้าแถววิภาวดีนี่เองค่ะ
เป็นปุ๊บจุ๋ยก็คว้าใครเลยใกล้ตัวสามีค่ะ
พุทธนี่แหละค่ะมารับบทพระเอกนะคะ
แล้วก็เป็นการมาประกบคู่กันกับใหม่ดาวิกาเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
จุ้ยออกตัวก่อนเลยนะคะว่ามาเป็นผู้จัดจริง
แต่ว่าไม่ได้ล็อกตัวสามีมารับบทพระเอกนะคะ
เป็นเพราะว่าได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่ที่วางตัวเอาไว้ก่อนแล้วค่ะ
จุ๋ยประกาศชัดเลยว่าไม่ซีเรียสจ้า
ทางจีนอยากให้พุทธเป็นพระเอกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็มีชื่อเสียงอยู่ที่จีนแล้วก็คนรู้จักอะค่ะแล้วก็ในใบสั่งที่สองก็คือน้องใหม่คือสวยสูงทุกอย่างดังนั้นมันเหมาะมากๆที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วไปเป็นนางเอกที่มีชื่อที่นู่นนะคะคงปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติจุ๋ยคิดว่าธรรมะจัดสรรที่จุ๋ย
เขาอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่มีปัญหาก็ยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องค่าตัวเนี่ยจะก้อนใหญ่เหมือนดาราคนอื่นๆหรือเปล่าไปถามพุทธเลยจ้า แล้วก็เป็นสัญญาในระยะสั้นสัญญาเป็นละครเป็นจำกัดเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเลขปกติครับปกติทั่วๆไปเหมือนเหมือนที่หลายๆท่านก็ก็รับกันครับผม อืมเขาบอกเท่าไหร่นะพี่ลี่ค่ะ โอ้ โ หตายละ เราทำงานกี่ปีจะได้สิบล้านเนี่ยคุณผู้ ชมคะอืม ทั่วๆไปเขาบอกว่า แปดหลักนะสิบ ล้าน อัพอะ เออ เออ อาจจะปีนี้ก็ได้พี่แจ๊ค